ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อย
ผมได้ยินแล้วก็แบบไม่น่าเชื่อว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

มีอาเขยเนี่ยเขาขุดหลุมเนี่ย
ฝังเด็กฝังหลานเป็นหลานชายวัยแปดขวบ

บอกว่าต้องการทำโทษต้องการสั่งสอนเด็ก

เพราะว่าหลานเนี่ยชอบมาแกล้งลูกตัวเอง

แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นความผิดปกติ
คือเขาได้ยินเสียงเด็กร้องเด็กอะไรอย่างนี้อยู่ที่บ้าน

หมดสติแล้วดีนะมาเจอไม่รู้ไม่งั้นไม่รู้จะตายหรือเปล่า

แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
แม่ของเด็กเขาทราบเรื่องเขาก็ไปแจ้งความ

เพื่อร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน

นี่คือเด็กชายวัยแปดขวบคนนี้นะฮะ

แล้วก็บรรยายว่าลูกชายวัยแปดขวบ

ถูกคนในครอบครัวซึ่งเป็นอาเขยขุดหลุมฝังทั้งเป็น
มีพยานเห็นให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
แต่คนทำกลับไม่ถูกดำเนินคดี
ทำไมถึงทำกับเด็กได้ลงคอ

นี่บอกขอความช่วยเหลือค่ะ

คดีไม่คืบหน้ามา สามสี่ วัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบหกสิงหาคม
ลูกหนูโดนถมทั้งเป็น
เหตุการณ์คดียังไม่คืบหน้า
คนร้ายลอยนวลหลักฐานพยานบุคคลครบ
ให้สอบปากคำแล้วแต่ไม่คืบหน้า

ผู้ใหญ่บอกให้รอหนูรอไม่ไหวแล้ว

หลานตัวเองแท้ไม่ยอมแน่นอน

คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่บ้านหนองตายาตำบลท่าช้างท่าช้างคล้องนะ
ได้เจอคุณแม่ของเด็กนะครับน้องเด็กชายวัยแปดขวบนะฮะ
นี่แม่ก็พาเนติชาวไปดูจุดเกิดเหตุ
นี่ยังเป็นกองดินที่ขุดอยู่เลยนะฮะ
ตอนนี้ก็เอานี่มาฝังกลบแต่ยังมีร่องรอยอยู่
แม่บอกว่าลูกชายสมมุติชื่อน้องเอก็แล้วกันนะ

ลูกชายเนี่ยถูกฝังอยู่ตรงนี้
มันมีขนาดของหลุมเนี่ยยาวประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง
กว้างหนึ่งเมตร ช่วงที่คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปนะครับ
ในอำเภอผาขาวก็มากับพมจังหวัดนะฮะ
มาตรวจสอบเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ

ท่านผู้ชมครับแม่ของน้องเอบอกว่าเธอเนี่ยเลิกกับสามี
ก็คือพ่อของเด็กนะฮะพ่อของลูกชาย
ก็เลยให้ลูกให้กับทางอดีตสามีดูแล
ทีนี้เมื่อสามปีก่อน
อดีตสามียกลูกให้น้องสาวไปดูแลแทน

นี่นะฮะ อาของเด็กเป็นผู้หญิงเขาก็มีสามีชื่อนายวรุษมงคลรัฐชื่อเล่นชื่อโอ๊คนะฮะ
นี่คือคนก่อเหตุนะฮะก็มีศักดิ์โอ๊คมีศักดิ์เป็นอาเขยของเด็กนะครับ
โอ๊คอายุสามสิบสองปี อาผู้หญิงกับอาเขยที่รับน้องเอมาดูแลเนี่ย
เขาก็มีลูกของเขาเองอยู่แล้ว แล้วเขาก็ให้น้องเอเนี่ย ค่ะ
เรียกตัวเองว่าพ่อกับแม่ เหมือนกับรับมาเป็นเป็นลูกบุญธรรมเลย
แต่ความจริงแล้วคือหลานชายมีศักดิ์เป็นหลานชายกันนะฮะเป็นหลานเป็นอากัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น้องเอถูกจับฝังดินเนี่ยแม่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสองสิงหาคม
แต่แม่มารู้เรื่องเนี่ยคือยี่สิบห้าสิงหาคม มีพี่ชายเนี่ยบอกนะครับ
จากนั้นยี่สิบหกสิงหาคมก็เลยโทรไปหาน้องของอดีตสามีนะฮะก็คือเมียของโอ๊ค
คนก่อเหตุนะครับ ก็ทำให้ทราบว่า โอ๊คเนี่ยที่เป็นอาเขยเนี่ย
เป็นคนก่อเหตุจริงจริงนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอ๊คก็บอกกับเธอ
ทำไปเพราะลูกของเธอเนี่ยดื้อแล้วชอบมาแกล้งลูกของโอ๊ค
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า วันนี้เธอมาที่บ้านหลังนี้
เพื่อต้องการมารับลูกชายไปอยู่ด้วยกังวลเรื่องความปลอดภัยของลูกชาย
และอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนก่อเหตุให้ถึงที่สุด
เพราะถ้าเกิดวันนั้นไม่มีชาวบ้านเนี่ย
เขาผิดสังเกตแล้วเขามาดูแล้วเขามาช่วยเนี่ยนะ

ใช่ค่ะเพราะว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตอะพี่ถ้าแบบตายจริงอะถ้าแบบคนข้างไม่มาเห็นอะไรประมาณ
เนี่ย ค่ะ หลังจากนี้ก็ว่าจะเอาลูกไปเลยค่ะ เพราะว่าคง กรุงเทพค่ะ ไปดูแลที่แม่อยู่ไหนนะโทษที่กรุงเทพ อ่า นี่แม่ของเด็กมารับ
ลูกชายนะฮะที่โรงเรียนนะฮะเดี๋ยวจะพาลูกไปอยู่ด้วยแล้วนะครับ คือแม่ของเด็กบอกว่าวันนั้นโชคดีมีชาวบ้านมาเห็นก่อนใช่ไหม
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงดึกนะฮะ
ทุ่ม ยี่สิบสอง สิงหาคม วันนั้นเนี่ยได้ยินเสียงน้องเอ ตะโกนมาจากบ้านหลังเกิดเหตุ
บอกพ่อครับผมขอโทษผมยอมแล้วอย่าทำผมเลย คือเรียกอาว่าพ่อกับแม่
อาสาวกับอาเขยอะเด็กเรียกพ่อกับแม่ นี่ฮะ ชาวบ้านเขาก็ได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ ค่ะ
จากนั้นได้ยินเสียงในโอ๊คเนี่ยตะโกนใส่เด็กบอก นอนมึงลงไปนอนเลย อ่าบอกให้ลงไปนอนเลย โอ้
แล้วก็มีเสียงของเด็กพยายามส่งเสียงร้องเหมือนขอชีวิตบอกอย่าทำผมเลยผมกลัวแล้วครับพ่อ
ผมไหว้แล้วครับ สักพักเสียงของน้องเอเนี่ยเงียบไป ต้องชมชาวบ้านคนนี้เลยนะ
เธอบอกเธอผิดสังเกตเลยฮะพอเสียงเด็กเงียบไปเนี่ยเลยเดินไปที่บ้านของโอ๊ค
แล้วถามหาน้องเอ ว่าเออเด็กอยู่ไหนน้องเออยู่ไหนโอ๊คบอกอยู่หลังบ้าน
ก็เลยถามว่าเอ้ามันดึกดื่นแล้วสี่ทุ่มแล้วเอาเด็กไปไว้หลังบ้านทำไม
บอกเอาไปสั่งสอนเพราะว่าเอเนี่ยชอบมาแกล้งน้องคนเล็ก
ก็คือลูกของโอ๊คอะเป็นลูกแท้ของโอ๊ค เธอกับเมียของโอ๊คแล้วก็เพื่อนบ้านอีกคนนึง
ก็เลยช่วยกันเดินตามหาน้องเอหายังไงก็หาไม่เจอนะครับ
เลยย้อนกลับมาถามในโอ๊คที่หน้าบ้าน ว่าตกลงเอาเด็กไว้ไหน
รอบนี้ในโอ๊คบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เจอเอง ก็เลยถามต่อซักต่อ
บอกยังไม่ได้ฆ่าเด็กใช่ไหมทำอะไรเด็ก สุดท้ายในโอ๊คบอกไม่ได้ฆ่า
เอาไปฝังไว้ที่ข้างโอ่งน้ำหลังบ้าน ว่ามันต่างจากฆ่าตรงไหนคะเนี่ย
คุณป้าแกบอกทีนี้แกพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับ
คุณป้าก็บอกไปเลยฮะทั้งตัวแกทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็เมียในโอ๊คด้วยนะ
ที่มีศักดิ์เป็นอาแท้ของเด็กเนี่ยไปที่หลังบ้านข้างโอ่งน้ำ
เห็นหลุมดินช่วยกันใช้มือขุดเจอน้องเอนะฮะ แล้วก็อุ้มขึ้นมาจากหลุม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยหมดสติแล้วแบบเริ่มแบบเริ่มแบบหมดสติ
หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วส่วนในโอ๊คถามว่าทำอะไรเก็บเสื้อผ้าฮะ
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า เหมือนกับจะหนีก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาที่เกิดเหตุทันที หนีเหรอ
เสียงเด็กน้อยว่าขอโทษครับพ่อขอโทษผมขอโทษแม่นบ่ล่ะ มึงนอนลงไปเลยมึงนอนลงไปเลยว่าสั่นว่า ผมไหว้แล้วพ่อผมไหว้แล้วผมกลัวแล้วผมไม่ทำอีกแล้วอย่าทำผมเลยพ่อ ก็เป็นหลุมอยู่หันแหละจะเท้าถมแล้วแม่ ตอนที่แม่เห็นเป็นยังไงนะตอนนั้น ก็คือไม่
คือไม่ได้ไม่ได้ฝังธรรมดานะคุณรัชพร ฝังมิดเลยค่ะ
นี่คุณป้าก็บอกฝังจนแบบไม่เห็นเด็กเลยเห็นแต่ดินอะ
ก็คือฝังมิดอะมันเดี๋ยวก่อนนะความคิดนี้มันมายังไงกับการลงโทษเด็กด้วยการฝังทั้งเป็น
แล้วมันคงไม่ได้ขุดในฉับพลันนะ ไม่ใช่ว่า

ไม่ใช่ว่าเด็กชายเอแกล้งลูกตัวเองแล้วมันขุดนั่นหลุมมันตั้งยาวตั้งเป็นเมตรอะ
แปลว่าอาจจะเป็นหลุมที่ขุดเอาไว้อยู่แล้วอย่างนี้เหรอคะ
นี่แล้วแล้วพอเขามาซักมาถามบอกอ๋อเดี๋ยวเช้าก็เจอเอง
แล้วดูจากลักษณะดินคือแบบเป็นดินเปียกอะ
เช้าจะเจอเจอเจอแต่เจอเด็กจะยังอยู่เหรอ
ไม่น่าอยู่และไม่น่ามีอากาศหายใจด้วยค่ะ
ก็คุณป้าแกไปเจอแกขุดพาขึ้นมาแกบอกว่าโอ้โหเริ่มจะหมดสติแล้วอะ
ขนาดแป๊บเดียวนะรีบมานะมาช้ากว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยโอ้โหทุกผู้ชมครับ
คุณย่าของน้องเอนะครับบอกว่า ในโอ๊คลูกเขยเนี่ยเป็นคนติดเหล้านะ
เวลาเมาเนี่ยชอบชวนทะเลาะที่ผ่านมาย่าก็พยายามไล่ออกจากบ้านแต่เขาไม่ยอมไป
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยน้องเอเนี่ยกลับมาจากโรงเรียนในโอ๊คก็มาแกล้งนะจนเด็กเนี่ยร้องไห้
ตอนนั้นยังเตือนลูกเขยบอกอย่าไปทำน้องทำน้องทำไมแต่ในโอ๊คก็ไม่ฟังนะครับ
แถมยังพูดท้าทายบอกไม่กลัวไม่กลัวใครทั้งนั้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าในโอ๊คเนี่ยคงโกรธแค้นแล้วก็ต้องการท้าทายตัวย่าด้วยนะฮะ
ที่แบบเหมือนกับเข้าข้างหลานนะฮะ สุดท้ายเนี่ยก็จับเด็กเนี่ย ลงไปขุดหลุมฝัง
ทำเพราะปกป้องหลาน ไม่ใช่หลานคนเดียวทั้งสามคนเราไม่มีเราไม่มีปัญญาที่จะทำอะไร
เราไม่มีตัวเลือกไม่มีไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปทำอะไรเขาจะอุ้มฆ่าเขาจะอะไรคือทำไม่ได้
รถขนาดทะเลาะกันไล่มันออกจากบ้านเรายังไม่มีปัญญาที่จะทำ

ก็เกิดเหตุเลยไง ท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้พอ
เป็นข่าวขึ้นมาตำรวจไปคุมตัวในโอ๊คไว้แล้วนะครับตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่

ทีแรกวันนั้นเนี่ย เก็บเสื้อผ้าเห็นไหม ยัด

กระเป๋า โอ๊คแม่ นี่ถ้าเขาไม่มาหาไม่มาเจอกันเนี่ยจะทำยังไงเขาตายขึ้นมารับผิดชอบยังไง
ค่ะ ทุกผู้ชมครับคุณเนติชาวไปที่โรงพักสพผาขาวนะครับที่จังหวัดเลยนะครับ
ได้เจอกับโอ๊คนะฮะ นี่โอ๊คนะ ทีแรกก็เนี่ยเหมือนกับ คดีมันไม่คืบอะ
ยังอยู่ที่บ้านยังลอยนวลแม่เด็กบอกอะ วันนี้ตำรวจเรียกตัวมาโรงพักแล้วนะฮะ
คุณเนติชาวไปเจอโอ๊คพอดี โอ๊คบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนี่โอ๊คเสียหายนะคุณอรัชพร
โอ๊คเสียหายเหรอคะยังไงคะโอ๊ค โอเค บอกต้องฟังในมุมผมบ้าง เป็นข่าวอย่างนี้ผมเสียหาย
ได้ค่ะ วันเกิดเหตุเนี่ยคืนยี่สิบสองสิงหาคมจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่กับลูกกับเมีย
แต่น้องเอเนี่ยมาแกล้งลูกของผม ตัวผมก็กลัวว่าเมียผมเนี่ยจะตีเอ
ผมก็เลยอุ้มเอเนี่ยไปไว้หลังบ้าน ค่ะ บอกให้ยืนรอเฉย แล้วผมก็เดินกลับมาที่หน้าบ้าน
มาเอาจอบเนี่ยไปถางย่า แล้วก็บอกให้เอเนี่ย นอนลง ถามว่าจะทำน้องอีกไหม
เอบอกไม่ทำแล้วครับ ผมก็เลยเกลี่ยดินเนี่ย มากลบร่างเอ
แต่ไม่ได้กลบหน้านะ ไม่ได้กลบถึงหน้า ยืนยันว่ากลบแค่ตัวนะ
ที่ทำไปเพราะต้องการสั่งสอนเด็กเท่านั้น ความจริงแล้วโอ๊คบอกผมนี่ก็ผูกพันกับเด็กนะ
เป็นหลานก็จริงแต่รักเหมือนลูกแท้เพราะว่าพี่ชายของเมียเนี่ยให้มาเลี้ยง
ถึงขั้นเคยคิดว่าจะรับเป็นบุตรบุญธรรมด้วยซ้ำ
ผมก็เอาดินนะลากลากดินมาแล้วผมก็เอามือดันดันดินไปผมจะทำน้องอีกไหมจะทำน้องบอกผมไม่ทำแล้วครับพ่อผมจะไม่ทำให้ผมจะไม่ทำน้องจะไม่ทำแม่ร้องไห้แล้วครับ แค่นั้นแล้วผมก็เดินกลับมาเพราะว่าทุกคนก็เรียกผมว่าพ่อหมดแล้วผมก็เรียกเขาว่าลูกหมดอืม
แล้วบอกว่าผมอะไรฝังฆ่าเด็กฝังดินอะไร
อืมแล้วมาแจ้งข้อหาผมพยายามฆ่าเอาอะไรคิดครับ
จริงเรื่องมันจบไปตั้งแต่วันแรกที่ตำรวจมาแล้ว
ขอความเป็นธรรมเพราะว่าไม่งั้นผมก็ติดคุกฟรีถูกไหม
ตัวแม่มันไม่เคยมาดูลูกเลยผมบอกให้
แล้วบอกว่าไปมาไปมาอะไรตังค์ก็ไม่ส่งลูกก็ไม่เลี้ยง

เราเลี้ยงน้องมากี่ปีแล้วครับ นี่จะปีนึงแล้วครับ
ที่ถามว่าเอาอะไรคิดแจ้งข้อหาพยายามฆ่าอันนี้ถามตำรวจหรือถามใครคะ
สุดท้ายตำรวจก็แจ้งแล้วนะฮะ แจ้งข้อหาพยายามฆ่าเรียบร้อยแล้วนะ
ก็สู้คดีก็ จะชี้แจงอะไรก็เป็นสิทธิ์ในการต่อสู้คดีก็ว่ากันไป
ใช่ไหมแต่มีชาวบ้านที่เขาเป็นพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์ตอนไปช่วยเด็ก
ว่าเขาแทบไม่เห็นไม่เห็นหัวน้องไม่เห็นเลยว่าน้องอยู่ตรงไหนอะ
หรือว่าได้ยินเสียงเด็กบอกว่าอะไรบ้างก่อนที่เสียงเด็กจะเงียบหายไป
เมียของโอ๊คก็เป็นพยานได้ว่าตกลงนั่งกินข้าวกันอยู่จริงหรือเปล่า
ค่ะเขาก็เป็นคนที่วิ่งออกไปหาเด็กที่หลังบ้านเหมือนกันใช่ไหม
ใช่นี่นะฮะ อันนี้เรื่องทางคดีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเลยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับออกไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเลยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ต้องสู้คดีกันไป เมื่อกี้โอ๊คบอกว่า แม่ของเด็กด้วยซ้ำไม่เคยมาดูแลลูกใช่ไหม
ไม่เคยมาดูไม่เคยมาเลี้ยงไม่เคยส่งเงินไม่สนใจเลยอ้าวที่โอพูดอะ
แล้วบอกไปไปมาอะไรเนี่ยแต่ว่าแม่ของเด็กบอกว่าก็ให้พ่ออดีตสามีเนี่ยเขาดูแลลูก
แต่อดีตสามีก็ไปยกลูกให้กับน้องสาว วันนี้จะรับลูกไปอยู่ด้วยที่กรุงเทพ
ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ต้อง แหม่ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณกันแล้วกันนะ

คือคุณแม่ของน้องก็ไปรับลูกชายที่โรงเรียน
ปรากฏว่าลูกจำแม่ไม่ได้ฮะ
จำจับเงยหน้าขึ้นก่อนหนูจำเงยหน้าก่อน
ใช่ไหมจำได้ไหม ใช่ไหม

ที่เกี่ยวข้องเขาก็เข้ามาดูแลเด็กแล้วนะ
ตอนนี้ก็เลยยังให้เด็กเนี่ยไปกับคุณแม่ไม่ได้
เนื่องจากเด็กเองก็จำคุณแม่ไม่ได้
สภาพจิตใจเด็กยังไม่พร้อมนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กเนี่ย
จะรับน้องเนี่ยไปฟื้นฟูเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจก่อน
แล้วก็ให้ปรับตัวในการที่จะไปอยู่กับคุณแม่
แม่บอกเดี๋ยวจะรับลูกชายไปอยู่ด้วยกันที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะที่คุณเนติชาวลงพื้นที่ไปเนี่ย
พบว่าก่อนเกิดเหตุครั้งนี้จริงแล้วพ่อของน้องเอเนี่ย
คุณพ่อแท้นะครับ ได้มารับน้องเนี่ยมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะครับ
ก็มาอยู่ไม่กี่วันนะฮะก็เหมือนกับดูแลไม่ไหว
ก็ซื้อตัวรถทัวร์นั่งรถทัวร์เอาลูกเนี่ยกลับมาส่ง ให้กับน้องสาวที่จังหวัดเลยอีก
ซึ่งตอนที่ซื้อตัวรถทัวร์ให้เด็กมาที่จังหวัดเลยเนี่ยท่านผู้ชมครับ

ให้เด็กแปดขวบนั่งมาคนเดียว คือส่งที่ท่ารถแล้วก็ฝากรถเขาไว้ อุ้ย
แล้วก็ให้ย่าเนี่ยมารอรับที่ท่ารถ โอ้ แล้วน้องสาวก็ก็ดูแลเด็กซึ่งน้องสาวเขาก็มีลูกของเขาใช่ไหม อ่า ค่ะ
มันก็มีกรณีเกิดขึ้นอย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละ
พอเกิดเหตุขึ้นเนี่ยคุณแม่ก็ทราบข่าวเขาก็มาแจ้งความแล้วก็จะรับลูกกลับ
ก็ปรากฏว่าลูกชายก็จำแม่ไม่ได้อีก อ่า อืม
เดี๋ยวตามดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ค่ะ อย่างน้อยก็ยังโชคดีชาวบ้านเขาเอะใจแล้วเขาไม่เขาไม่นิ่งเฉยอะเขาก็ไปดูให้อะ